คุณผู้ชมครับภัยร้ายยุคไซเบอร์ซึ่งนำมาสู่อาชญากรรมทางเทคโนโลยีทุกวันนี้มีรูปแบบที่หลากหลายนะครับ
แล้วก็เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทางการเงินจนธนาคารต้องเข้ามามีบทบาทมีส่วนร่วมในการพัฒนาเครือข่าย
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาติดตามจากรายงานของคุณมาสุรีกล่อมแก้วครับ
ส่วนใหญ่เป็นการล่อลวงให้ลงทุนผ่านธุรกรรมออนไลน์ รองลงมาเป็นการล่อลวงให้ลงทุนในกองทุนและหุ้น สหกรณ์ สถาบันการเงิน รวมไปถึงธุรกิจต่างๆ
ระยะหลังรูปแบบการหลอกลวงต้มตุ๋นเริ่มถูกจับทางได้
หลายครั้งถูกเหยื่อซ้อนแผนพาตำรวจเข้าจับกุม
ทำให้เหล่ามิจฉาชีพต้องพัฒนารูปแบบใหม่

เพราะต้องการให้เจ้าหน้าที่เกรงกลัวไม่กล้าตรวจสอบ
แนวโน้มนะครับของสถานการณ์การหลอกลวง
โดยใช้กลวิธีต่างมีแนวโน้มที่สูงขึ้นเรื่อย
ในรูปแบบของการหลอกลวงแก๊งต้มตุ๋นแบบเดิม
จนมีการวิวัฒนาการนะครับไปยังรูปแบบใหม่
เพราะฉะนั้นฝากเตือนพี่น้องประชาชนว่าถ้าจะป้องกัน

ถ้าเราสนใจฟังคนตั้งใจมาหลอก
กับคนที่ไม่ได้ตั้งตัวเนี่ยยังไงยังไงเสียเราก็พลาด
เพราะฉะนั้นหลักเดียวเลยนะครับ
ไม่ว่าจะกลงการหลอกลวงทุกสิ่งอย่าง
คือตั้งหลักไว้ก่อนว่าอย่าหลงเชื่อ
ไม่ว่าจะมาในมุกอะไรก็ตาม
เราไม่หลงเชื่อแล้วบวกกับปรึกษาคนข้าง
ภัยทางการเงินรูปแบบใหม่ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
ทำให้สถาบันการเงินไม่สามารถอยู่อย่างนิ่งเฉย
จึงถือเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างเครือข่ายประชาสังคม
กับสถาบันการเงินทุกแห่งในประเทศ
เพื่อเสริมสร้างความรู้ให้กับพนักงาน
และลูกค้าของสถาบันการเงินไม่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ รวมทั้งขยายเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อสร้างพลังในการตรวจสอบทุกข้อมูล ไม่ให้ประชาชนหลงเชื่อ หรือถูกมอมเมาได้ง่าย โดยเฉพาะข้อมูลที่ได้จากคนแปลกหน้าหรือโลกโซเชียลที่ไม่มีที่มาที่ไปชัดเจน เพราะภัยในการหลอกลวงสมัยนี้นะคะไม่ได้มาเป็นแก๊งต้มตุ๋นหลอกลวงที่มีตัวตน
เช่นการแฮ็กข้อมูลนะคะเพื่อนำข้อมูลส่วนตัวไปใช้ในธุรกรรมการเงินที่ผิดกฎหมายค่ะซึ่งทางสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารเองก็มีข้อปฏิบัติต่างๆออกมาเพื่อให้ลูกค้ามีความปลอดภัยมากที่สุดค่ะเช่นการ
รหัส password บ่อยๆนะคะ รวมไปถึงการที่เวลาที่เราใช้ธุรกรรมการเงินออนไลน์นะคะ ให้เราไม่ควรใช้ Wi-Fi ที่เป็นสาธารณะค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะลูกค้าก็จะสามารถป้องกันการเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพได้ในระดับหนึ่งค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน